ผู้หญิงคนหนึ่งนะตามหาทองทองฉันอยู่ไหนทองไปไหน

สักพักหนึ่งได้รับสายจากร้านอาหารร้านหนึ่ง

พอรู้ว่าเจ้าของร้านแล้วก็ลูกค้าที่ร้านนี้เก็บทองไว้ให้นะ
ดีใจขนาดไหนให้คุณผู้ชมไปดูหน่อยฮะ

แต่เธอเดินมาว้ายแล้วบอกชาวบ้านชาวช่องด้วยนะ

จังหวะนี้คือคุณพี่เขาดีใจจริงที่ได้ทองกลับคืนมา
เข้ามาในร้านขายกุ้งร้านนี้
ส่งเสียงร้องกรีดใจกรีดร้องกรีดด้วยความดีใจ
หลังจากรู้ว่าเจ้าของร้านขายกุ้งเก็บสร้อยที่จะทำหล่นเอาไว้ได้

ทีนี้พูดคุยกับใครก่อนล่ะให้พี่เขาพักก่อนพี่เขาดีใจ
พักก่อนนะเดี๋ยวขอคุยกับเจ้าของร้านขายกุ้งก่อน
ก็คือพี่พัฒนรินศรีสวรรค์นะฮะร้านขายกุ้งที่ตำบลหนองไผ่

เจ้าของร้านบอกว่าช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
ขณะที่กำลังสำรวจความเรียบร้อยภายในร้านนะเก็บกวาดอะไรอยู่เนี่ย
เห็นวัตถุอะไรบางอย่างมันแว๊บ
หยิบขึ้นมาดูอ๋อสร้อยข้อมือทองคำ
น้ำหนักเนี่ยน่าจะห้าสิบสตางค์ก็เป็นหมื่นนะนะ เป็นหมื่นแล้วค่ะ
พอเดินไปสอบถามลูกค้าในร้านมีใครทำทองหล่นไว้ไหมคะมีใคร
ทำหล่นไว้ไหมคะไม่มี

ทีนี้พี่เจ้าของร้านก็เลยงั้นต้องเก็บไว้
เผื่อว่าเจ้าของตัวจริงจะกลับมา
จนเกือบเที่ยงวันเดียวกันมีผู้หญิงสองคนขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในร้าน
คุณป้าเสื้อสีน้ำเงินเข้ามาถามมีใครเห็นสร้อยทองข้อมือของฉันไหมฮะทำหล่นไว้แถวนี้หรือเปล่า
ลั่นด้วยความดีใจตะโกนเสียงดังบอกชาวบ้าน
ช่องเจอทองแล้วเจอทองแล้ว
จากนั้นนะคุณวิ่งออกไปนอกร้าน
ไปลากแฟนนุ่มเข้ามาในร้าน

ตามที่เห็นในกล้องวงจรปิดนะครับ
เจ้าของร้านบอกว่าตอนที่คุณป้าเห็นสร้อยข้อมือเนี่ย

ที่จะพูดปลอบใจเหมือนกันนะ

เจ้าของร้านร้องไห้ตามเลย

หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงคุณป้ากลับมาที่ร้านอีกครั้ง

เอามาขอบคุณเจ้าของร้านด้วย
Happy Ending เลยนะ นี่ฮะ เออ
ดีใจนะคือคลิปสั้นแต่มันสื่อความหมายได้เยอะเหมือนกัน
ขอบคุณเจ้าของร้านด้วยนะคะ